ท่านผู้ชมได้เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งหรือยังฮะ
ที่โต๊ะกระจกกินข้าว
อยู่ดีก็แตกปุ้งขึ้นมา
ถ้าท่านที่เห็นแล้วเราหาคำตอบมาให้แล้ว
ท่านที่ยังไม่ได้เห็นดูคลิปก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูคำตอบกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ใช่ทำนี้ทำนี้ นี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เก่งเก่งเก่งเก่งเก่งนะนั่นแหละเก่ง ใช่ใช่ นี่

ต้องมาดูโต๊ะที่บ้านค่ะว่าเอ๊ะโต๊ะเราจะเป็นอย่างนี้ไหม
เออเขาเป็นกระจกนะฮะ
โต๊ะกินข้าวที่เป็นกระจกนะครับที่

มีผู้หญิงที่
นั่งอยู่ที่โต๊ะกับหลานด้วยเป็นคนโพสต์ภาพ

บอกว่าโอ้โหเนี่ยฮะเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นแบบนี้
โชคดีที่หลานที่เป็นเด็กเล็กไม่ได้รับบาดเจ็บ
ท่ามกลางความตกใจของคนในบ้านนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์นะครับ
เธอบอกว่าโต๊ะกินข้าวที่ระเบิดแตกเนี่ย
ใช้งานมาได้ประมาณหนึ่งปีครึ่ง
ซื้อมาในราคาหลักหมื่นบาทจากร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อดัง

เฟอร์นิเจอร์ร้านดังในห้างเนี่ย

เพราะเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าสาเหตุที่กระจกมันแตกเนี่ย
มันเกิดจากอะไรแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่โพสต์ไป
เจ้าหน้าที่ของร้านเฟอร์นิเจอร์ได้มาตรวจสอบหาสาเหตุให้แล้ว
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันแตกได้เพราะอะไร

อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มีความแข็งแรงทนทานต่อความร้อนสูง
กระจกแบบนี้แตกเองได้

ทั้งตัวเนื้อกระจกมีสารเคมีผิดปกติตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ติดตั้งตัวกระจกกับโต๊ะ
ที่ทำให้กระจกมีรอยบิ่นเพียงเล็กน้อยแล้วมันเพิ่มเป็นรอยร้าวหรือเปล่า
กระจกไม่มีพื้นที่หดหรือขยายตามอุณหภูมิหรือลมที่เปลี่ยนแปลง
สาเหตุทั้งหมดเรียกว่าภาวะกระจกเกิดความเครียด
ใช่ภาวะกระจกเกิดความเครียดนำมาสู่กระจกแตกค่ะ
จากการที่ตัวเนื้อของกระจกเองเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งผิดปกติอยู่นั้นตั้งแต่แรกแล้ว
อาจจะมีเรื่องสารเคมีที่ไม่เหมาะสม

เราจะติดตั้งเข้าไปที่ตัวโต๊ะหรือว่าที่กรอบกระจกเนี่ย

การที่มีรอยบิ่นแล้วก็ตัวนี้มันก็ค่อยๆพัฒนาเป็นรอยร้าวโดยที่เราไม่รู้ตัวได้
บางครั้งการที่เราใส่ไปในลักษณะของการที่มีกรอบกระจกเนี่ย
แล้วกรอบมันทำให้ตัวของเนื้อกระจกเนี่ย
มันไม่สามารถจะขยายตัวหรือหดตัวได้ง่าย

บางคนก็เรียกว่าเกิดความเครียดนี่เนื้อกระจกขึ้นด้วย
สภาวะการพวกนี้มันสะสมได้เรื่อยๆ อ่า
บางทีเรื่องเล็กนะว่าเอ๊ะมันมีรอยบิ่นตั้งแต่แรกไหมครับ
หรือกรอบเนี่ยมันแบบแน่นไปไหมหลวมไปไหม

แต่วันนี้ที่กรุงเทพอากาศร้อนมาก